ติเนี่ยหลวงพ่อจะไปถ้าจะไปทุดง

เพราะฉะนั้นครั้งนี้คุณช่อเพชรมั่นใจว่าไม่ปกติ

จีวอนที่เจอผ้าห่มที่เจอเนี่ย

คนที่ไปเจอเป็นใครเจอคะ

เป็นชาวบ้านเขาจะหาแล้วเขาก็คุยคุยกับกองขยะ

เขาก็เลยสงสัยว่าผ้าห่มมันเป็นผ้าอะไร

พอดึงขึ้นมาพอเอามากางออกก็เป็นจีวอนที่ที่อยู่ในนั้นค่ะ
ค่ะคุณช่อเพชรที่ไปเจอเนี่ยเอ่อ
ผ้าห่มที่ห่อจีวอนไว้อยู่แค่ในกองขยะ
หรือตั้งใจถูกฝังไว้ใต้ดินคะ
ตั้งใจถูกฝังไว้ใต้ดินค่ะ

คือทั้งประตูทั้งหน้าต่างมันเปิดออกหมดเลย
ซึ่งปกติถ้าท่านไม่อยู่ท่านจะปิดไว้
แล้วเราก็สงสัยตอนแรกพอมาเห็นว่ากุฏิมันเปิดไว้
ก็คิดว่าพ่ออาจจะจำวัดอยู่ที่นั่น
แต่พอมาดูแล้วไม่มีค่ะ
แล้วกุฏิก็คือแบบโดนลื้อค้นกระจายหมดเลย
สายมุ้งคือขาดขาดลงมาหมดเลยค่ะ

แล้วเราก็เปิดรายการกับทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนครไทย

พันตำรวจเอกกิจธเนศสุริยศักดิ์ภูบดินนะคะ

เอาอย่างนี้ค่ะตลอดทั้งวันนี้ทราบว่าทางสภเนี่ยได้ไปสอบคนในวัดทุกคนเลยไหมคะ
ก็เกือบครบครับผม
ในวัดนี้เนี่ยนะคะมีมีพระอยู่ทั้งหมดกี่รูปคะท่าน

ฮะแต่ที่ผมเชิญมานิมนต์มาก็พระที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะที่ทาง ญาติของพระเด็ดเนี่ย
ไปพบหรือไปเจอเหตุการณ์ซึ่งพระนี่เกี่ยวข้องมาผมก็ได้เชิญมา มาสอบถามครับผมค่ะ
ภูมิกับค่ะตำรวจไปที่วัดหรือว่านิมนต์ท่านมาที่โรงพักคะ

สอบไปทั้งหมดเอาเอาเฉพาะพระก่อนนะคะพระสงฆ์เนี่ยสอบไปทั้งหมดกี่รูปคะ
คือมันมี ประเด็นอยู่ประมาณ สามสี่รูปฮะ
สอบสามสี่รูปมี มีรูปไหนบ้างคะท่าน
ที่อยู่ในวัดนะฮะมีเยอะครับมี เจ้าอาวาส แล้วก็เลขา เออ ค่ะ
เพราะว่าเจ้าวาดท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอมีเลขาท่านอยู่ที่นู่น
แล้วก็พระกุ้งพระสาครพระคอมเนน
เดี๋ยวนะคะเจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดอีกสามรูปเหรอคะ หรือสี่คะ
แล้วมีพระที่อยู่นั่งข้างหลังซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องก็นั่งอยู่ฮะ
เดี๋ยวคือท่านท่านสอบพร้อมกันถามพร้อมกันใช่ไหมคะ
ครับก็คือถามเลยฮะถามว่าที่ที่สงสัยที่เรื่องราวที่ได้ไปยินมามันเป็นยังไง
ค่ะภูมิกับอันนี้เป็นการเป็นการสอบครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เพราะว่าข้อมูลเนี่ยทางลูกสาวของผู้ติดเอ้ยพระพระเด็ดที่สูญหายเพิ่งมาแจ้งผมเมื่อวันนี้ฮะ

ข้อมูลเนี่ยแหละฮะที่ว่าที่ที่ผมเรียกพระมาเนี่ยเพราะว่า ทางลูกสาวเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูล
ผมมาว่ามีพระรูปหนึ่งในวัดนะฮะ ไปทำท่าถูกปิดปากแล้วก็ปาดคอ นะฮะ อ่า
จึงเป็นที่มาของข่าวล่ำลือว่าพระเด็ดนี่เสียชีวิตแล้วผมก็เลยนิมนต์ท่านมาว่าท่านทำท่าทางนี้จริงไหมต่อหน้าลูกสาวเขา
ท่านก็ยอมรับว่าทำจริง ผมก็เลยถามว่าเพราะมีเหตุผลอะไรท่านก็ได้ชี้แจงให้ลูกสาวคนพระเด็ดนี่ทราบแล้วครับ
ค่ะท่านท่านผู้กำกับค่ะเรียนขอย้อนกลับไปนิดเดียวนะคะคืออย่างนี้ค่ะ ข้อมูลบางส่วนเนี่ยทางคุณช่อเพชรลูกสาวของพระเด็ดเนี่ยไม่ได้บอกไม่ได้บอกสื่อ ครับ
แล้วที่ฉันคุยกับคุณช่อเพชรเมื่อวานเนี่ยบางข้อมูลคุณช่อเพชรก็ยังไม่ได้บอกดิฉันเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ดิฉันจะถามผู้กำกับค่อนข้างละเอียดนะคะครับ
เน้นขอย้อนไปก่อนในการสอบครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นการสอบครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะท่าน ที่สอบได้สอบ พระอะค่ะครับ ในในส่วน
ในส่วนตัวผมนะฮะผมสอบไปครั้งที่หนึ่งแต่ของลูกน้องนี่ของร้อยเวรนี่เขาสอบไว้ต่างหากอีกอยู่แล้ว
โดยที่การสอบคนละประเด็นกับกับกับเรื่องนี้นะฮะ ครับ ค่ะโด โดยที่การสอบของเอางี้ผู้กำกับเนี่ยสอบเองวันนี้วันแรก
แต่ว่าก่อนหน้านี้ นี่นะคะทางทางเจ้าของคดีค่ะ ตำรวจในโรงพักเนี่ยสอบไปทั้งหมดกี่รอบแล้วคะ ใช่ใช่
ก็ร้อยเวรเขาก็สอบมาตลอดนะฮะ ค่ะ ครับเขาก็สอบมาตลอดตามที่มีข้อมูลเขาก็เรียกมาสอบ
ทางลูกลูกสาวคุณช่อเพชรให้ข้อมูลอะไรตำรวจก็เรียกมาสอบแต่เรา ไม่ได้บอกเพราะว่า ค่ะ
คือมันมีประเด็นอยู่ที่ว่าคือลูกสาวพระเด็ดนะฮะสงสัยพระในวัด
ผมก็เลยชี้แจงให้เขาฟังว่า ตำรวจเนี่ยทำไม่ได้เปิดเผยเพราะว่า
ถ้าเขาเป็นคนร้ายหรือเป็นผู้ต้องสงสัยจริงเขาก็มองเราอยู่
ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้เปิดเผยนะแต่ผมทำวันนี้เขาเห็นเอกสารแล้วครับ
ค่ะผู้กำกับคะวันนี้เนี่ยการสอบของทางผู้กำกับเนี่ย
มีการสอบพระอำนาจด้วยใช่ไหมคะ พระนาฏนะฮะ พระนาฏผมนิมนต์ไป ครับ ค่ะ
ทีนี้ เรียนเรียกถูกไหมคะคือชื่อท่านคือพระอำนาจถูกไหมคะ ครับ
แล้วตอนนี้ถูกศึกแล้วป่ะคะตามข่าว อ่าที่ถูกศึกเพราะอะไรคะ ครับ
เพราะว่าพอผมนิมนต์ไปสอบนะฮะปรากฏว่าดูแล้วท่านมี ท่าทาง
เขาเรียกว่าอะไรให้การวกวน นะครับดูแล้วเหมือนกับว่าน่าจะไม่ปกติ
ก็เลยสั่งลูกน้องไปทำการตรวจปัสสาวะ อ่า นะฮะก็ได้ผลเป็นบวก
ก็สอบถามท่านว่าได้เสพ ยาบ้ามาไหมท่านก็ยอมรับว่าเสพ
ก็ให้ลูกน้องไปสึกแล้วก็เข้าไปบำบัดฟื้นฟูครับ
ตอนที่ให้การวกวนอันนั้นคือสอบที่วัดก่อนแล้วค่อยพาตัวไปสอบ ที่ ครับ ผม ไม่
ใช่ครับผม ผมนิมนต์พระนาฏมาที่วัดเอ้ยมามาที่โรงพักครับ
ส่วนพระที่นู่นผมนิมนต์ไว้ที่วัดครับเพราะว่าไม่อยากให้พบกัน
เพราะว่าอย่างที่นำเรียนนะฮะว่าคือ มันมีประเด็นที่ที่ที่ทางลูกสาวเนี่ย
ของพระเด็ดที่สูญหายเนี่ยให้ประเด็นบอกว่า พระนาฏเนี่ย
อาจจะข่มขู่พระลูกวัดไว้ผมก็เลยแยกมา ครับผม อ่า
ซึ่งพระนาฏตกลงที่ฉันควรจะเรียกว่า อดีตพระเนี่ยนะคะที่สึกแล้วเนี่ย
อำนาจนะคะชื่ออำนาจใช่ไหมคะ ครับ
ภูมิกับค่ะอำนาจเนี่ยนะคะเอ่อเมื่อสักครู่นี้ที่ภูมิกับบอกว่า
ทำพระพระมีพระรูปหนึ่งฮะทำท่าปิดปากตัวเองนะฮะ
แล้วก็ทำท่าเอานิ้วปาดคอนะครับจึงเป็นที่มาของการล่ำลือว่า
พระเด็ดนี่เสียชีวิตแล้ว เขาก็เพิ่งมาให้ข้อมูลผมวันนี้
ซึ่งภาพภาพนี้คือภาพนี้เป็นภาพที่อำนาจเนี่ยถ่าย

เป็นพระลูกวัดนะฮะรูปหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับพระเด็ดกับพระอำนาจ อ่า
นะฮะเป็นพระลูกวัดนะครับซึ่งไปทำท่าเนี้ยอยู่ที่ข้างนอกนะ ฮะ อ่า
มีชาวบ้านเห็นมีลูกสาวคน พระเด็ดเห็น นะฮะ
เขาก็เลยเข้าใจว่าเนี่ย พระนาฏเนี่ยถูกฆาตกรรมแล้ว
แล้วก็มีการ อะไรข่มขู่หรือว่าบังคับให้พระในวัดเนี่ยไม่พูด
เพราะว่าพระทำท่าปิดปากเขาบอกพูดไม่ได้คล้ายอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยนิมนต์พระรูปนั้นมา อะ อ๋อ เข้าใจถูกเรียนเข้าใจถูกไหมคะท่าน
คือจะบอกว่าเหมือนกับชาวบ้านเห็นมีพระลูกวัดเนี่ยไปทำท่าเหมือนแบบต้องปิดปาก
งั้นเดี๋ยวจะอันตรายเดี๋ยวจะตายอย่างนี้ใช่ไหมคะ ครับ
เลยสงสัยว่าพระลูกวัดแห่งนี้เนี่ยถูกข่มขู่ไหมซึ่งถ้ามีการข่มขู่ก็เลยสงสัยไปที่อำนาจ
ตอนนั้นที่ยังเป็นพระอยู่อันนี้ถูกต้องไหมคะอ่า ครับถูกครับ
ซึ่งพระลูกวัดที่ว่าคือเป็นพระหรือเป็นเนรคะเมื่อวานที่ฉันคุยเหมือน
เป็นพระซึ่งพระคนนี้เนี่ยเอ้ยขออภัยค่ะพระรูปนี้ที่ท่านที่ท่าน
พูดถึงเนี่ยวันนี้ก็ถูกสอบด้วยป่ะคะ อ่าซึ่ง ซึ่งท่านว่าไงบ้างคะ ถูกฮะ มา
ท่านก็บอกว่าท่านยอมรับว่าท่านทำจริง นะฮะต่อหน้าที่ทั้งหมดนะฮะ อ่า
ที่ทั้งเจ้าวาดทั้งผมทั้งแม้กระทั่งลูกสาวกับแฟนของพระเด็ดเนี่ย
ท่านยอมรับว่าทำจริงผมก็ถามแล้วว่าเหตุผลทำไมถึงทำท่าอย่างนี้
ค่ะ เขาก็ได้ชี้แจงให้ทาง ลูกสาวกับภรรยาของพระเด็ด ฟังแล้วครับค่ะ
เขาพอใจเรียบร้อยแล้วฮะ อ่า ทำเพราะอะไรคะท่าน
ถ้าพูดไปก็เขาบอกว่าเขาทำเล่นครับ ซึ่งจริงๆการทำเล่นแบบ
เอางี้นะคะคือพระรูป นี้บอกว่า ทำเล่นผม ผม ผมผมก็ได้บอกไปแล้วฮะว่าตอนเนี้ยเขาเป็นเรื่องใหญ่เรื่อง
มันเรื่องคนศูนย์หายเรื่องคนที่จะถูกฆาตกรรมทำไมถึงทำอย่างนี้
เขาก็บอกมาอย่างเงี้ยฮะก็ก็ เนี่ยแหละฮะ ที่ที่ทำเล่นเนี่ยทำตั้งแต่ประมาณช่วงวันไหนคะท่าน
ก็หลังจากวันที่ยี่สิบห้าฮะ อ่า หลังจากที่พบห่อผ้าห่มที่ห่อจีวรไว้ใช่ไหมคะ
อ๋อไอ้นั่นมันมันคนละส่วนกันนะเพราะว่าพระนี่ก็จะจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเข้าไปทำอีกที่หนึ่ง
ส่วนไอ้ที่ว่าผ้าห่มกับจีวรเนี่ยนะฮะที่ว่าพบอยู่ที่กองขยะเนี่ยนะฮะ
มามอบให้ผมที่วัดละ นะผมก็เอามามาดูแล้วแล้วก็ผมก็ถามพระในวัดเนี่ยฮะว่า
เห็นผ้าห่มในลักษณะนี้ กับจีวรในลักษณะนี้ไหมเขาบอกว่าเป็นผ้าห่มประจำวัด
คือพระสามารถนำไปใช้ได้นะฮะทุกรูป หรือว่ามีประชาชนที่ไปวัด
แล้วก็อาจจะนอนมีการพักค้างก็สามารถนำผ้าห่มชนิดเนี้ยไป ห่มได้ ค่ะ อ่า
แล้วก็ผมเลยถามว่าทำไมไปอยู่ที่นู่นเขาบอกว่าพระที่วัดนะฮะ
คอมท่านก็บอกว่า ถ้ามันเก่าหรือว่าอันนี้
แล้วเขาก็จะนำไปทิ้งที่กองขยะที่นั่นแหละฮะ อืมแล้ว จีวร ล่ะคะท่าน ครับ แล้วก็ผม ก็ถามนะฮะ
ว่าถามลูกสาวของผู้พระเด็ดเนี่ยฮะกับ ภรรยา
ว่าที่มาที่ไปทำไมถึงไปตรงนี้นะครับ เขาก็บอกว่า มันเป็นจากการ อ่า
เขา ไม่รู้จะทำไงแล้วเขาก็เลยไป ขอพึ่งทางไสยศาสตร์นะฮะ อืม
คนคนที่นั่นเขาก็บอกว่าในระหว่างที่ทำพิธีเนี่ย
เขาก็จะเห็นแต่จีวรนะฮะลอยมาลอยมาแล้วก็ลอยไปที่หลังวัด
เขาก็เลยไป เป็นที่มาของการไปค้นขยะตรงนั้นแหละฮะอืม
แล้วจีวอนนี่ใช่จีวอนของพระเด็ดหรือเปล่าคะ
อ๋อเพราะว่าอย่างที่ผมนำเรียนให้ทราบนะเพราะพระคอมพระอะไร
ก็บอกว่าคือจีวรเนี่ยมันจะมีพระถ้ามันเก่าแล้วนะฮะ
เขาก็จะนำไปทิ้งอยู่ตรงขยะตรงนั้นนะฮะเป็นขยะของวัด
คือเหมือนกับว่าเป็นทุกอย่างนะฮะที่ไม่ได้ใช้แล้วของวัดนี้
ก็จะนำไปทิ้งของประชาชนก็เหมือนกันที่เหมือนกับว่ามาจัดงานที่วัดนะฮะ
เอ๊ะแต่เมื่อวานที่ลูกสาวค่ะท่านเมื่อวานที่ลูกสาวเล่าให้ฟังเนี่ย
เขาจำรอยเปื้อนของของยางไม้ที่จีวอนได้นะคะ

ลงไม่มีความหมายอะไรเหรอคะ อ๋อ
คืออย่างนี้นะครับเพราะว่าคือผมผมได้สอบถามแล้วนะฮะว่ามันมันใช่ไหม
พอตอนนี้เขาก็ยังก้ำกึ่งนะฮะว่ามัน จะจะยืนยันหรือไม่ยืนยัน
เป็นของวัดคือไม่ใช่เป็นของ พระเด็ดที่ใช้ส่วนตัวองค์เดียว
ในวัดก็ใช้ อ่า นะฮะเขาก็เลยบอกอ๋อเขาก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันอาจจะใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้ ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวนะคะที่เราคุยกันมามันมีสองสามเป้านะคะท่านผู้กำกับ
ก็คือกรณีของอำนาจที่โดนศึกไปเพราะตรวจปัสสาวะแล้วก็พบว่าเสพยาบ้านะคะ
ที่ท่านพาตัวไปตรวจปัสสาวะเนื่องจาก ให้การวกวนด้วยนะคะ
คือการที่พระลูกวัดไปทำท่าปาดคอปิดปากตัวเองเนี่ยให้ชาวบ้านเห็นเนี่ย
มันถูกโยงมาว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระเด็ดที่หายตัวไป
ซึ่งพระพระรูปที่ว่านี้ยอมรับว่าได้ทำท่านั้นจริง
แต่ว่าเป็นการทำเล่นถูกไหมคะ ครับ
แล้วก็เรื่องของผ้าห่มกับจีวอน อันนี้ท่านบอกว่าคือที่ได้มาคือเหมือนกับ
พึ่งทางศัยศาสตร์แล้วก็ชี้เป้าไปที่ที่กองขยะที่ว่านี้
ซึ่งคนในวัดบอกว่าผ้าห่มเป็นผ้าประจำวัดอ่า
เมื่อเก่าแล้วก็ทิ้งในขณะที่จีวอนลูกสาวไม่ยืนยันว่าตกลงใช่ของพ่อตัวเองหรือเปล่า
ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวผมเก็บส่วนนี้ไว้นะ ฮะเดี๋ยวเรามามาคุยกันอีกประเด็นตรงนี้ ค่ะ
ภายหลังนะเพราะว่ามันจะชัดไม่ชัดชี้ตรงไหนเพราะว่าจริง
แล้วเนี่ย ลูกสาวเขาเนี่ยไม่ได้จำเองนะฮะเพราะ มันมีอีกคนคนหนึ่ง ค่ะ
เป็นคนมาบอกว่าจำตรงนี้ได้ซึ่งวันนี้ผมยังไม่ได้เรียกมา
ค่ะเป็นญาติป่ะคะ ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบ
แต่ว่ามันลูกสาวเขาไม่ได้ว่าเป็นคนจำเองได้แต่ว่ามีคนหนึ่งจำได้
ค่ะทีนี้ตอนที่อันนี้ดิฉันขอกลับไปที่พระสามสี่รูปในวัดที่ท่านท่านผู้กำกับได้สอบเองเนี่ยนะคะ
เจ้าอาวาสพูดเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะท่าน อ๋อท่านเจ้าวาดก็นะฮะ
ท่านก็บอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะที่ไปทำพิธีเนี่ย
ก็มากันปกตินี่แหละครับ นะแกขอไปทำพิธีที่ข้างบน นะฮะ
ก็ออกจากวัดก็เดินทางไป ก็พอถึงเวลา สิบโมงท่านก็โทรศัพท์เรียกพระ นาคลงมา
เพราะว่ามีกิจนิมนต์อีกที่หนึ่ง
ก็ก็เรียกมาหลังจากนั้นก็ ไปไอเนี่ยฮะพอหลังจากไปทำกิจนิมนต์เสร็จ

ไปทำ พิธีให้ให้กับชาวบ้านตรงนั้น ครับ อืมผู้เอ่
ภูมิกับค่ะ จริงแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่พระเด็ดและพระอำนาจจะขึ้นไปบนผาเนี่ย
จริงจริงมีพระจำนวนหนึ่งทำพิธีอยู่บนนั้นแล้วหรือเปล่าคะ ยัง ยังครับ
คือมันมีพระรูปหนึ่งนะฮะที่นิมนต์ไปเขาเดินทางไปวันที่สิบหก
คือเขาจะทำพิธีวันที่สิบเจ็ดปรากฏว่าพระรูปนั้นทั้งสามรูปเนี่ย
หลงป่าฮะขึ้นไปไม่ได้ ค่ะ นี่ครับ แล้วก็เป็นที่มาของวันที่สิบเจ็ดเนี่ยฮะ
ที่ที่ที่ที่มีพระนาคกับพระเด็กไปนินิมนต์ไปตอนแรกกี่รูปนะคะ
เป็นเลขขี้ฮะเห็นเจ้าวาดบอกว่าต้องเป็นเลขขี้สามห้าเจ็ดก็ได้ครับ
เพราะฉะนั้นนิมนต์ สาม อืม ค่ะ แต่มีพระ ชุดหนึ่งนี่เดินทางไป สามรูป
เพราะฉะนั้นวันที่สิบหกเนี่ยมีสามรูปเหรอคะ ฮะที่เดินที่เดินทางไปนะฮะ
เพื่อจะไปทำพิธีปรากฏว่าหลงป่าครับขึ้นไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นไป
แล้วหนึ่งรูปเนี่ยคือไปตั้งแต่วันที่สิบหก สามรูปเลยฮะทั้งสามรูปเลย
หลงป่าตั้งแต่วันที่สิบหก แล้วหลงป่าแล้วลงมากันยังไงคะ ครับ อ๋อ
หลงป่าคือไม่ได้ขึ้นเลยฮะเพราะมันไม่มันเขาไม่ได้ขึ้นไปฮะ
เพราะว่าพระไอ้ที่ที่บริเวณเขาเนี่ยมันจะมีช่องทางที่ขึ้นได้สองช่องทาง
ซึ่งช่อง ทางที่ปกติขึ้นเนี่ยนะฮะที่เขาไปทำพิธีกันหรือว่าเขามีงานปักธงชัยฮะ ค่ะ
ประเพณีเนี่ย กา คน ส่วนใหญ่ฮะเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะขึ้นทางนี้ ค่ะท่าน
อ่า แต่มันมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งซึ่งมันเป็นทางลัดแต่ชัน นะฮะ
ก็สามารถขึ้นไปได้ผมก็สอบถามพระสามรูปนี้แล้ว
ปรากฏว่านี่แหละฮะเขาก็ไปช่องทางนี้แหละแล้วเขาก็หลง
ก็ไม่ได้ขึ้น เพราะฉะนั้นวันที่สิบหกก็เลยยังไม่ได้มีพระรูปใด
เจ้าอาวาสก็บอกว่าคือวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
ไปทำพิธีเนี่ยที่จะขอให้ไปทำพิธีเหมือนกับบอกว่า
ยังไม่มีพระ ไปนะครับอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ค่ะ
นี่ก็เลยว่า หลวงพ่อเนี่ยฮะก็เลย บอกให้พระขึ้นไปนะฮะ
เพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าพระนั้นหายพระสามรูปเนี่ยนะฮะ
ที่ว่าขึ้นไปนะหายไม่ได้ขึ้นไป นะท่านก็เลยให้ ค่ะ
พระนาฏกับพระเด็ดเนี่ยขึ้นไปโดยบอกว่าให้พระ พระเด็ดเนี่ยขึ้นไปบนเขา
ไปทำพิธีส่วนพระนาฏไม่ต้องขึ้นไป นะฮะจึงเป็นที่มาของการเดินทางไป
ไปครั้งเนี้ยของของพระสองรูปเนี้ย ครับ ค่ะ ทีนี้ ตกตกลงว่าจริงๆแล้ว
ทั้งสองรูปคือพระเดชกับพระอำนาจเนี่ยต้องขึ้นไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ไม่ฮะตอนที่เจ้าวาดบอกให้ให้พระ เด็ดนะขึ้นไปรูปเดียว
พระนาฏไม่ต้องขึ้นนะฮะแต่ทีเนี้ยปรากฏว่า พระ นาฏเนี่ยเป็นคนขับรถ
พาพระเด็ดไปที่ตีนเขาแล้วก็ไปขึ้นช่องทางเนี่ยฮะ
ช่องทางที่ปกติคนไม่ค่อยขึ้นกันเนี่ยที่มันทางชันๆเนี่ย ค่ะ
อ่าก็เลยพากันขึ้นไปสองรูป นะฮะที่ได้ที่ที่เท่าที่ สอบถามพระนาฏนะฮะ ค่ะ
ว่าได้ขึ้นไปกับพระเด็ดในระหว่างที่ขึ้นไปเพราะมันชันนะฮะ
เขาก็แข็งแรงกว่าเขาก็ไป เขาก็ไปเรื่อยนะฮะ
อ่าพอสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าพระเด็ดเนี่ยไม่เห็นละ
แล้วก็ขึ้นไปจนถึง บนภูเขาอะฮะแล้วก็ไปเจอนักข่าวคนหนึ่ง
ขึ้นมา เหมือนกันแต่ไม่ได้ขึ้นทางนี้ขึ้น ทางที่ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาขึ้น อ๋ออ่า
ก็ไปอยู่บนนั้นครับแล้วก็คุยกัน คุยกันอยู่บนนู้นสักพักนึง
ก็เจ้าอาวาสก็โทรเรียกให้ให้มาอย่างที่บอกนะฮะว่านิมนต์ไปไปไปฉันข้าวที่นี่ครับค่ะ
ภูมิกับคะตกลงว่าพิธีข้างบนเนี่ยได้ทำไหมคะ
วันที่สิบเจ็ด ทำฮะ ทำครับพอหลังจาก ทานข้าวเสร็จ
อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่ายังไม่มีพระขึ้นไปอีก
เจ้าวาดก็เลยจัดพระอีกชุดหนึ่งเจ็ดรูปขึ้นไปฮะเป็น เป็นพระ
สองเนนห้า ซึ่งทำพิธีประมาณบ่ายโมงอะฮะน่าจะไปถึงประมาณบ่ายโมง ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นซึ่งตอนนั้นเจ้าอาวาสรู้ยังคะว่าพระเด็ดหายไป
ยังไม่มีใครทราบฮะเขามาทราบกันวันที่สิบเก้า ค่ะอ้าว
แล้วพระอำนาจไม่ได้บอกใครเลยเหรอคะ ไม่ได้บอกค่ะ
ทำไมทิ้งไว้ตั้งสองวัน ทำไมทิ้งไว้สองวันคะ อะไรนะฮะ
ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบพระนาฏเขาก็เดินของเขาไปนะ
พระเด็ดก็ตามมาทีหลังเขาก็พอหลังจากเพราะตรงนั้นมันชันใช่ไหมครับ
มันมี ช่วงหนึ่งเขาก็หายกันไปอันนี้ก็ ขึ้นไปพระเด็ดก็ไม่ได้ตามขึ้นไป ค่ะ ค่ะ
พอเขาลงมาเขาก็ไม่พบว่าพระเด็ดเนี่ย อยู่ในบริเวณนั้นละ
เขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็กลับวัดไปไปเนี่ยไปทำกิจนิมนต
ที่ว่าไปฉันพระทหารต่อเนี่ยฮะ คืนนั้นคืนนั้นอดีตพระอำนาจเนี่ย
กลับมาค้างวัดไหมคะวันที่สิบเจ็ดอะค่ะ ครับเขาให้การว่าเข้ามาค้างครับ
แล้วไม่บอกใครเลยเหรอคะว่าพระที่ไปกับตัวเองหลงกลางทาง
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่กลับมาวัดแล้วก็ทิ้งไว้วันที่สิบแปด
แล้วสิบเก้าถึงบอกไม่บอกใครเลยเหรอคะ เขาไม่ได้บอกฮะ
แล้วก็จน เจ้าวาดนะวันที่สิบเก้าครับเลยท่านเลยว่าเอ๊ะทำไมพระ
พระเด็ดไม่เห็นพระเด็ด ก็เลยให้พระคอมเนี่ยฮะ
ไปไปไปดูที่กุฏิก็ไม่เห็น จึงมาสอบถามพระนาค ค่ะ
นาถก็บอกว่าเขาก็ไม่ทราบว่าพระเด็ดเนี่ย
หายไปหรือหลงไปทางไหน เขาก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ลูกลูกสาวเนี่ยบอกว่าสภาพกุฏิที่ไปพบเนี่ย
ดูเหมือนโดนรื้อค้นนะคะภูมิกับเป็นยังไงคะ
ครับอ๋อไอ้เรื่องนี้นะฮะเพราะว่าคือผมได้สอบถามพระคอมแล้วฮะ
พาคอมที่ที่ผมว่านะฮะวันที่สิบเก้านะฮะ
อาคอมนี่เขาก็ไปดูเขาก็ไปดูเขาก็เห็นสภาพ
ไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะแต่ทีนี้เขาก็ยืนยันมาบอกว่า
พระเด็ดเนี่ย ปกติก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะก็คือนอนแล้วจะไม่ค่อยเก็บของ
เก็บอะไรส่วนที่ว่ารอยลื้อค้นกระจุยกระจายเนี่ย
ผมยังไม่มันยังมีความแตกต่างกันระหว่าง พระ คอมกับพระ
กับลูกสาวนะฮะแล้วทีเนี้ยก็พอดีปรากฏว่าวันเนี้ยฮะ
มันจะมีคนหนึ่งที่มาช่วยมาช่วยคุยในเรื่องนี้ครับปรากฏว่า
เขาติดประชุมนะฮะก็เลยมาไม่ได้ก็เลยผมก็เลยจะมาคุยใหม่
คุยใหม่วันหลังนะเพราะว่า ไอ้เรื่องที่ว่า มุ้งเนี่ย ค่ะ
ทำไมมันถูกดึงอะไรพระพระ พระคอมเขาก็บอกว่า
ท่านก็อย่างเงี้ยฮะนอนเพราะว่าบางครั้งเนี่ย
ท่านก็ไม่ออกมาจากกุฏิเลยสามสี่วัน อ่า
ต้องมีคนสั่งข้าวสั่งอะไรไปให้กินเขาก็เป็นตรวจสอบ อ๋อ
เขาก็ไปดูอะฮะครับครับว่าว่าการที่พระเด็ดเนี่ย
ใช้ชีวิตเป็นอยู่ยังไงเขาก็เลยเคยเห็น นะฮะ ค่ะ
ว่าสภาพในห้องเนี่ยมันเป็นยังไง ครับ ค่ะ ผู้กำกับค่ะ
เดี๋ยวดิฉันจะถามรายละเอียดอย่างอื่นอีกนะคะแต่ทีนี้
เดี๋ยวขอโฆษณาก่อนแต่ก่อนโฆษณาขอคำถามนี้ก่อน
เอ่อถ้าฟังจากผู้กำกับเนี่ย เอาอย่างนี้นะคะ
เท่าที่ท่านสอบแล้วข้อมูลได้จากเจ้าของคดีร้อยเวรหรือผู้ใต้บังคับบัญชาท่านก็แล้วแต่
คือตกลงเรื่องนี้เนี่ย ยังเชื่อว่า พระเด็ดหายตัวไปโดยถูกกระทำ
หรือคิดว่าพระเด็ดไปไหนก็ไม่รู้แหละแค่ไม่บอกญาติตัวเองคะ
อันนี้มันอยู่ในระหว่างตรวจสอบครับผมเพราะว่าคือเรายังไม่ทิ้งทั้งสองประเด็นนะฮะว่า อ่า
ถูกคนทำให้หายหรือท่านตั้งใจหายเองเรายังไม่ทิ้งเรายังไม่ทิ้ง
ทั้งสองทั้งสองประเด็นไว้นะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือ
ร้อยเวรเขาก็สอบนะฮะ สอบข้อมูลสอบอะไรไป อืมค่ะ
ว่ามันมียังไงมันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอีกไหมหลังจากสิบเจ็ดจนไปถึงสิบเก้า
มันก็มีข้อมูลมันก็ค่อยๆพูดมามันก็มีคนพูดมาก็มานั่งถามกันเนี่ยครับว่า
มันเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไง คืออย่างนี้คืออย่างนี้ค่ะนิดเดียวกับท่าน
คือถ้าถามเอางี้ถ้าที่ฉันฟังลูกสาวเมื่อวานนี้เรื่องหลงป่าตัดทิ้งเลย
แล้วก็เมื่อวานนี้คุยกับนายกอบตบ้านพร้าวเรื่องหลงป่าก็ตัดทิ้งเช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้คืออย่างนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึงไอ้เรื่องหลงป่าเนี่ยคือถ้าขึ้นทางปกติเนี่ย
ถ้าวันนี้ไปลองถามลูกสาวเขาดีๆนะฮะเขาจะบอกอยู่ว่าพระเด็ดเนี่ยจะขึ้นทางปกติที่คนขึ้น
แต่ทางเนี้ยพระเด็ดไม่เคยขึ้น ทางที่ผมบอกเนี่ยฮะที่ว่าทางมันชันๆนะฮะ
ที่ไม่ค่อยมีใครไป ลองลองเพราะว่าที่ผมคุยแล้วว่า
สรุปแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าพ่อเขาไม่เคยไปทางนี้หรอก
พ่อเขาเนี่ยจะขึ้นไปทางทางที่คนขึ้นเป็นส่วนใหญ่
แต่วันนั้นทำไมถึงไปทางนี้ก็ยังเป็นไอ้นี่อยู่ฮะ
ผมก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ
เข้าใจแต่กำลังจะถามว่าสมมุตินะคะสมมุติสมมุติถ้าคิดว่าหลงป่า
เพราะว่าขึ้นคนละทางกับที่ตัวเองเคยชินจริง
แต่ว่ามีการปูพรมหากันแล้วนี่คะเห็นชาวบ้านไปช่วยกันเยอะแยะเลย
ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการไหนก็แล้ว
แต่เห็นไปช่วยกันเยอะแยะเลยคือถ้าหลงป่าน่าจะเจอแล้วป่ะคะ ครับ
คือมันอย่างนี้นะฮะป่าเนี่ย อย่างที่ผมบอกคือมันมันก็ค่อนข้างกว้าง
เราที่ไปปูพรมมันก็ มันก็มีมันก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ทีเนี้ยถ้า
สมมุตินะฮะสมมุติว่าพระเนี่ยหลงป่าจริงๆเพราะว่า เห็นเขาบอกว่าเส้นทางเนี่ยมันจะไปออกอีกหมู่บ้านหนึ่งได้
มันใช้ระยะทางประมาณหกกิโลหรืออะไรเนี่ยฮะน่า จะประมาณนี้นะ ค่ะ
แล้วก็มันเป็นป่าซึ่งอย่างที่ผมนำเรียนให้ทราบก็คือวันที่สิบหกที่พระทั้งสามรูปนี่ขึ้นไปเนี่ยฮะ
จะขึ้นไปจะใช้เส้นทางเนี่ยก็หลงแล้วก็เขาก็นอนในป่าตรงนั้นแหละฮะ
แต่เช้ามาเนี่ยเขาอาศัยดูแสงตะวันแล้วเขาก็เดินไปตามนั้น มันจึงออกมาจากป่าได้ ครับ ค่ะ
อย่างนี้นะคะสมมุติถ้าสมมุติถ้าหลงป่าจริงๆหรือไปไปโผล่ป่าไหนหรือไปโผล่หมู่บ้านไหนก็แล้วแต่เนี่ยมัน
หรือมีร่องรอยอะไรไหมคะภูมิกับ
คืออย่างนี้นะฮะเดี๋ยวขอขอพูดอีกนิดนึง
คือวันนี้ฮะลูกสาวเขาก็พูดเองบอกว่า
วันนั้นน่ะพระเด็ดอะ ดื่มสุรานะครับก่อน
ไปครับก็ไม่ทราบว่าดื่มมากดื่มน้อยขนาดไหนแต่ลูกสาวเขาบอกว่าก็พอสมควร อ่าอ่า ก็คือก็ก็ยังไม่ผมเพิ่งบอกผมก็ยังไม่ทิ้งนะว่าเรื่องที่ถูกฆาตกรรมเดินหลงป่าอ่า อะเอาใหม่
เองหรือว่าท่านตั้งใจจะ ไอ้นี่เองผมไม่ทิ้งสักประเด็นนะฮะ
ตอนเนี้ยเราต้องการเราก็ค่อยๆสืบค่อยๆอะไรเพราะว่าคืออย่างที่บอกนะฮะ
มันมีการล่ำลือกันนะครับว่าพระที่เสียชีวิตแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะ
มีการก็คือทำท่าปาดคอพอเรียกมาก็เคลียร์เรียบร้อยนะฮะ
ก็มีทางว่าพระนาฏเนี่ย ปรากฏว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย
ไปติดต่อสับปะเลอเพื่อจะขอ อะไรแก้บนนะฮะ
ติดต่อเขาทำดนตรีแก้บนผมก็เลยสอบถามพระในวัดแล้ว
มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงไหมพระก็บอกว่าจริง
ไปติดต่อจริงแต่พระเด็ดเนี่ย พระนาฏนะฮะพระนาฏเนี่ย
ไปบนไว้ นะฮะแต่ปรากฏว่า ไม่ได้สิ่งสิ่งที่ขอไว้ไม่เกิด
ก็เลยไม่ได้ไปแก้บนซึ่งมันมีอย่างนี้จริง
ซึ่งมันทำให้คือเรื่องราวที่ลูกสาวเขากับ
ภรรยาเขาไปได้ยินจากปากชาวบ้านเนี่ยมันเยอะ
เขาก็เลยนำมาประติดประต่อกันนะฮะแม้กระทั่งอย่างที่ผมบอกว่าคือ
ที่ถ้าขึ้นไปบนเขาเนี่ยถ้าทางปกติที่ไปเนี่ย
ชาวบ้านปูพรมหมดแล้วนะฮะ จนถึงวันนี้ถ้าว่ามันมีศพซ่อนเร้นอยู่ในนั้นจริง
มันต้องมีกลิ่นมันต้องมีสิ่งบอกเหตุ ก็ปรากฏว่าก็ไม่เจอ อ่าอ่า นี่ไง
ภูมิกับค่ะขอขอทิ้งท้ายนิดเดียวเดี๋ยวต้องโฆษณาแล้ว
คือเรียนกำลังจะถามว่ามันจะกลายเป็นโอละพ่อไหมเพราะว่าจริงจริงแล้ว
ไม่ไม่ ไม่ทราบนะว่าโอนเพราะเพราะเราก็อย่างที่ผมบอก กำลังจะถามว่า
ผมยังไม่ยืนยันนะฮะว่าหนึ่งท่านถูกฆาตกรรมหรือเปล่า
สองท่านหลงป่าหรือเปล่าสามหรือท่านไม่เอาแล้วเพราะผมไปเอง
เพราะว่าคือนะฮะผมได้เรียกลูกสาวเข้ามาสอบปากคำแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าเขาให้ข้อมูลมาอยู่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งพระเด็ดเป็นพ่อเขาเนี่ยนะฮะ
ไปคุยกับลูกบอกว่าไม่อยากอยู่วัดนี้แล้วเพราะว่ามีปัญหากับพระ
ข้างในวัดก็คือพระนาฏเนี่ยฮะเรื่องยืมตังค์แต่ได้สอบถาม
พระในวัดแล้วนะฮะปรากฏว่าไม่ใช่มีพระอีกรูปหนึ่งนะฮะ
ยืมตังค์พระ เด็ดไปเป็นเงินจำนวน สามพัน บาทแล้วก็ได้นำเงินจำนวนนั้นน่ะ
มาคืนแล้ว นะครับก็ก็ปรากฏว่าที่เขาบอกลูกสาวนะฮะ
บอกว่าพระนี่มีปัญหากับทางนี้ผมก็ได้สอบถามแล้วนะฮะว่า
มีการทะเลาะกันจริงระหว่างพระเด็ดกับพระนาฏไหมพระทั้งวัดเขาก็บอก
เขาก็ไม่เขาบอกไม่มีไม่ยืนยันแล้วก็แต่เขายืนยันได้ว่า
เงินเนี่ยที่ยืมไปเนี่ยมันไม่ใช่ พระนาคเป็นคนยืม
เพราะว่าพระที่เป็นคนพูดนะฮะชื่อพระสาครเขาเป็นคนพูดเองบอกว่า
พระที่ยืมเงินพระเด็ดไปเนี่ยอีกรูปหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้สึกไปแล้ว
เพราะในระหว่างนั้นน่ะ เขาปรากฏว่าเขาสืบเขาเขาทราบมาว่าลูกชายเขาไม่ได้ผ่อนรถ
เขาก็เลยยืมเงินพระ พระเด็ดไปจำนวน สามพัน บาทเพื่อเอาไปผ่อนค่ารถ

เพราะว่าผมถึงบอกครับเพราะว่าคือผมไม่ได้ทิ้งเรื่องไหน
แต่ทีนี้นะฮะ ทุกเรื่องเพราะว่าเราต้องการนำมาคุยกันมาแชร์กันเพราะว่า
บางเรื่อง ภูมิกับคะเดี๋ยวแวบเดียวอย่าอย่าเพิ่งเหมือนจะสวัสดีกันค่ะ
รายการเราติดต่อคุณช่อเพชรไม่ได้เลย สักครู่ค่ะ เดี๋ยว สักครู่ค่ะอ๋ออยู่กับผมนี่แหละ ที่วัด
อยู่กับท่านหมายถึงอยู่ตอนนี้ด้วยเหรอคะ
ไม่ฮะวันนี้ทั้งวันนะฮะเพราะว่าอย่างที่นำเรียนนะฮะ
เพราะว่า ตั้งแต่เช้านะครับผมเพราะว่ามันมีข้อมูลที่เขาไม่ได้มาบอกทางตำรวจนะฮะ
วันนี้ผมก็เรียกไปพบว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างที่ยังสงสัยค้างคาใจ
ค่ะ ผู้ นะฮะ อย่างที่นำเรียนให้ทราบ
ค่ะภูมิกับเอางี้ก่อนนะคะคือณตอนนี้เป็นไปได้ไหมคะที่พระเด็ดยังมีชีวิตอยู่
ก็อันนี้เราก็อย่างที่ผมนำเรียนนะฮะผมก็ยังไม่ยืนยันว่าหนึ่งถูกฆาตกรรมหรือเปล่าสองหลงป่าหรือเปล่าหรือสามท่าน เดินทางของท่านออกไปเอง
ตอนนี้เราก็ยังไม่ยืนยันเรายังไม่เรายังไม่ขอยืนยันนะฮะ
ค่ะคือคืออย่างนี้ค่ะท่านที่พยายามจะถามว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าแล้วมันจะกลายเป็นโอละพ่อหรือเปล่า
เพราะมันก็เคยมีข่าวแบบนี้ที่หายตัวไปสุดท้ายหลายวันแล้วเจอถูกไหมคะ
แต่ทีนี้มันมันครึ่งเดือนนิดแล้วแล้วก็ยังยังไม่ได้เจอวี่แวว
คือตามเรื่องที่เอาเฉพาะวันนี้ก็ได้นะคะที่ภูมิกับสอบเองเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ
ที่อาจจะเกิดความขัดแย้งกับใครไม่สบายอกสบายใจหรืออะไรก็แล้วแต่ ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละ
แต่ว่าไม่ได้ส่งข่าวกับครอบครัวคือมันมีวี่แววเรื่องนี้บ้างไหมคะ
มันก็ยังไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมนำเรียนนะฮะว่าวันนี้เราคุยเพราะว่าเรามาแชร์ข้อมูลกันว่า
สิ่งที่ผมทำกับสิ่งที่ทางลูกสาวนะฮะกับแฟนเขาภรรยาพระเด็จเนี่ย ได้มาแล้วก็ได้ข้อมูลมามีข้อสงสัยอะไร ค่ะ
ผมก็ได้สอบให้เขาหายสงสัยแล้วผมยังถามว่ามีประเด็นไหนติดใจอะไรไหม
เขาก็มีประเด็นที่ในฮะในบนภูเขาเนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ยว่าสามสี่รอบแล้วเนี่ยที่ว่าไม่พบเนี่ย
ผมยังถามว่าภูเขาลูกนี้ยังติดใจตรงไหนอีกไหมที่จะให้ตำรวจทำ
เขาก็บอกว่ามีติดใจอยู่อันหนึ่งเป็นถ้ำที่ค้างคาวนะฮะ อยู่
ผมก็พอดีวันนี้ผมก็เรียกชุดที่ ไปค้นหานะฮะมาบอกเอารู้จักจุดนี้ไหมถ้ำนี้ไหม
เขาบอกว่ารู้จักเอาแล้วถ้ำนี้เป็นยังไงพอเขาก็บอกว่า
ถ้ำเนี่ยถ้าจะขึ้นเนี่ยมันต้องตอกตะปูขึ้นเอาไม้แล้วก็ตอกตะปูขึ้นไป ค่ะ
ถ้าจะอำพรางศพไปไว้บนนู้นน่ะเขาบอกว่ามันเป็นการยากเพราะว่าต้องอุ้ม
แต่ในเมื่อไม่เป็นไรครับเพราะลูกสาวเขาสงสัยผมก็จะติดต่อป่าไม้หรือผู้ชำนาญการที่สามารถ
ทำตรงนี้ได้เพื่อขึ้นไปตรวจสอบนะฮะ ว่าให้หายสงสัย ค่ะ คือ
มีหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นนายกอบต ในอำเภอใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องพื้นที่เนี่ย
คือเห็นจำนวนคนจำนวนมากแล้วก็ไปกันหลายรอบ
เพื่อที่จะหาพระเด็ด ทีนี้คนในพื้นที่เนี่ย
มีคนเอกใจไหมคะว่าเอ๊ะหรือจริงแล้วท่าน
ท่านอาจจะแค่ไปพื้นที่อื่นแล้วไม่ได้บอกครอบครัว
ที่เราว่าปูพรมค้นหาหมดแล้วเนี่ย คือชาวบ้านเขา
ถ้าพูดง่ายเขาก็หายสงสัยหมดแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้มันอยู่ที่ ลูกสาวเขากับภรรยา อืม
เขายังสงสัยติดใจผมก็ต้องทำตรงนี้ให้กระจ่างเขาจะได้
สิ้นสุดเพราะว่าผมจะได้เดินทางออกจากภูเขาลูกนี้
มาตามหาทางลาบว่าพระนี่หายระหว่างไหน
กลับมาลงมายังไงอย่างนี้ฮะมันก็จะได้ดำเนินการต่อไป ค่ะ

ไอ้เรื่องนี้อยู่มันก็ยังค้างคาใจ

ทำไมตำรวจยังไม่พิสูจน์ทราบให้ให้เขาสักที
นะฮะผมก็เก็บไว้แล้วผมก็บอกว่าโอเค
เดี๋ยวผมจะติดต่อป่าไม้นะฮะที่เขาชำนาญการในเรื่องนี้
เราจะคุยกันว่าเขาจะขึ้นไปได้ไหมนะครับ
พอมันพอลูกสาวเขาสิ้นสงสัยแล้วเนี่ย
มันก็จะได้ออกจากภูเขาลูกนี้มันจะได้มานับว่า
การออกจากวัดนี่ไปยังไงเป็นยังไง
มันจะหายช่วงไหนได้บ้างหรือว่าท่านจะเป็นยังไง
อย่างเงี้ยครับมันก็จะต้องได้มาเดินทางนั้นต่อ
ค่ะคือที่ที่ฉันถามแบบนี้เนื่องจากว่า
ตอนที่มีข่าวออกมาเนี่ยนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นในอำเภอ
นายกอบตแม้กระทั่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
น้ำตกชาตการเนี่ยก็ก็เนี่ยค่ะ
ไปกับชาวบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ
ก็มันไม่พบไงฮะแต่ทีนี้เข้าใจไหมฮะ
ลูกสาวในเมื่อลูกสาวเขายังติดใจสงสัย
ผมก็ต้องพิสูจน์นะฮะมันจะได้เคลียร์ไงฮะว่าเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า ตรงนี้ไม่ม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
ที่ท่านสอบให้การวกวนพอวกวนเสร็จแล้วเข้าไปตรวจปัสสาวะ
ก็ถ้าประวัติเท่าที่ถามพระนะฮะก็เขาบอกว่าพระหน้า
เนี่ยถ้าที่อยู่ในวัดนะมีพระลูกวัดที่จะโดนก็คือพระเขาจะเป็นคนเหมือนกับกระโชกโคกห้า
เหมือนกับว่าไปพูดถ้าไม่พอใจคนนี้ก็จะเหมือนกับว่าหรือขู่อะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ เพราะว่าแต่เนี่ยนะฮะผมได้ผมได้คุยกับลูกสาวเขาแล้วนะฮะ
กับทุกคนที่อยู่ในนั้น มันมีการพิสูจน์ทราบนะครับ ว่าสิ่งที่ที่พระนาฏ
ผมได้บอกแล้วว่าพระนาฏเขาให้การยังไงนะฮะเพื่อให้ทุกคนว่าตำรวจทำแล้ว
ได้สอบปากคำแล้วเขาให้การมาอย่างนี้ผมได้ชี้แจงให้ทุกคนฟังหมดแล้ว
แล้วผมจะบอกว่ามันมีมันมีวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะฮะ
มาพิสูจน์ว่าสิ่งสิ่งที่พระนาฏพูดจริงหรือเท็จ
แต่ทีนี้ผมขอปิดไว้ตรงนี้เพราะว่า ตรงนี้มันเปิดเผยไม่ได้
มันเป็นความลับจริงเพราะว่ามันเป็นความลับของทางราชการ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ค่ะทีนี้เอ่อภูมิกับค่ะในส่วนของ มันจะเป็นครับผม
จีวรหรือผ้าห่มก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าจะถูกชี้แจงว่าผ้าห่มที่ว่ามันเป็น
ผ้าห่มประจำวัดอ่าเก่าก็เอาไปทิ้งจีวอนนี่ก็ลูกสาวก้ำก้ำกึ่งกึ่ง
ว่าตกลงใช่ของพ่อหรือไม่เนี่ยนะคะมีการเอาไปตรวจดีต้องต้องถึงไปตรวจ
ดี เอ็น เอ อะไรเลยไหมคะ ก็ตอนนี้ผมเพิ่งได้รับวันนี้นะฮะ
นะครับว่าเนี่ย ผมเพิ่งได้รับเพราะผมก็บอกว่าอ้าวถ้าเดี๋ยวนะฮะ
เพราะผมยังคือ ผมยังผมก็คุยแล้วว่าเนี่ย
ยังสงสัยยังติดใจอะไรไหมถ้าอันนี้ เดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่
คือตรงเนี้ยคุณสงสัยยังไง ว่ามันเป็นสิ่งเดี๋ยวนะฮะผู้กำกับ
คืออย่างที่ผมบอกมันเป็นการพิสูจน์ว่าเสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิต
มันก็จะต้องมีร่องมีรอยอย่างที่ผมบอกอย่างผ้าห่มหรือผ้าอะไร
ที่มันไปทิ้งอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นของพระ เด็ดจริง
แต่นี่มันไม่มีรอยคราบเลือดไม่มีอะไรมันก็พิสูจน์ไม่ได้ว่า
บอกว่า ดิฉันก็ถามคุณช่อเพชรว่ามันมันมีอะไรอย่างอื่นไหม
สารคัดหลังของเหลวลอยเลือดอันนี้เรียนก็ถามเมื่อวาน
แต่ประเด็นคือว่าจริงแล้วผ้าห่มและจีวอนเนี่ยไม่ได้ทึ่ง
ไม่ได้เพิ่งจะถูกพบและไม่ได้เพิ่งจะได้ถึงมือผู้กำกับวันนี้
เพราะว่าจริงแล้วเขามีการแจ้งตำรวจไปก่อนหน้านี้
แล้วตำรวจบอกให้ญาติเก็บเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นไม่ได้เอาไปตั้งแต่ตอนที่รับแจ้ง
อันนี้จริงหรือเปล่าคะ เท่าที่ผมสอบถามนะฮะ
เพราะว่าตอนที่เขาเจอ ผ้าห่มกับจีวรใหม่ๆยังไม่มีใครยืนยัน
นะครับ ว่าว่าเป็นของพ่อเขาจริงไหม นะฮะต่อมานะฮะ ค่ะค่ะ
ก็มีคนไปยืนยันเนี่ยแหละฮะว่าน่าจะใช่แล้วเขาก็เลยมาบอกร้อยเวร
ร้อยเวรก็บอกว่าให้เก็บรักษาไว้ก่อน นะจนเนี่ยวันนี้ก็เวลาแค่
ไม่กี่วันฮะสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่าเอาโอเคเอามาเดี๋ยวผมดู ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะเรียกคือเขาสงสัยอะไรเดี๋ยวผมจะเรียกวิทยาการมาตรวจให้
ค่ะ นะฮะมาตรวจพิสูจน์ให้เพราะว่ามันจะได้สิ้นสิ้นประเด็นที่สงสัย
ค่ะภูมิกับค่ะเดี๋ยวขอพักโฆษณานิดเดียวค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีเวลากระชับกระชับเดี๋ยวที่ฉันให้ท่านสรุปให้ฟังว่านะ
ตอนนี้น้ำหนักเรื่องไปทางไหนมากที่สุดสักครู่ค่ะ
ภูมิกับค่ะ ค่ะเอ่อจากกรณีที่ ครับผม
อำนาจอดีตพระของวัดนี้เนี่ยนะคะมีปัสสาวะสี มีปัสสาวะมียาเสพติด
แล้วก็เป็นยาบ้าแล้วก็โดนศึกไปแล้วเนี่ย
เจ้าอาวาสท่านว่าไงบ้างไหมคะ ก็ไม่ไม่ได้ว่าไงครับว่าผม

ว่าพระลูกวัดมีพฤติกรรมเสพยา ผมก็ไม่ทราบเจ้าวาดเหมือนกันครับผม อืม
อำนาจเนี่ยบวชมาสองปีแล้วตามที่ลูกสาวคือคุณช่อเพชร
บอกไว้ถูกต้องป่ะคะ ฮะเมษานี้ก็จะครบสองปีครับ
บวชยาวเลยสองปีป่ะคะ ก็เมษาเนี่ยฮะจะครบสองปีคือ เขาบวช ค่ะ
คือการบวช รอบเดียว เลยป่ะคะ ภาคฤดูร้อน รอบเนี้ยรอบเดียวฮะ
ผมก็ไม่ทราบแต่ว่ารอบเนี้ย รอบเนี้ยตั้งแต่บวชตั้งแต่อะไร
เมษาเข้าพรรษาอะไรนะฮะเอ้ยไม่ใช่ บวชภาคฤดูร้อนนะฮะ
ค่ะ เขาเขามีประวัติเรื่องอาชญากรรมหรือยาเสพติด ก็อยู่วัดมาตลอด
เป็นคดีอยู่ก่อนแล้วไหมคะ อาชญากรรมไม่มีครับ
แต่เรื่องยาเสพติดเท่าที่สอบถามลูกน้องก็มีแต่เรื่องเสพนี่แหละฮะ อ่า
ภูมิกับค่ะในในกรณีที่ท่านไปสอบเรื่องนี้เนี่ย
ท่านไม่ได้ห้ามใครให้ข่าวหรือให้สัมภาษณ์สื่อใช่ไหมคะ เรื่องไหนฮะ
เนี่ยค่ะเรื่องนี้ค่ะไม่ไม่ได้ห้าม ไม่ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ห้ามเลยฮะ
เพราะว่าคือผมก็บอกว่าคือให้ให้แล้วแล้วแต่นะฮะเต็มที่ครับเพราะว่าในส่วนของผม
ผมก็รับผิดชอบในส่วนของผม คือทีนี้นอกเหนือจากที่ท่านท่านผู้กำกับบอกเราว่า
ญาติสงสัยอะไรจะให้ทำอะไรก็คือให้บอกตำรวจแต่ทีนี้ในทางกลับกันนะคะ
คือถ้าตำรวจดูลักษณะคดีแบบนี้ตำรวจยังรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ย
มันน่าจะออกทางไหนคะ อ๋อมันอย่างที่ผมบอกนะมันการสืบสวนสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
เราไม่สามารถฟันธงได้ว่ามันจะออกทางไหน เพราะอย่าง มันคืบหน้าไปขนาดไหนคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบสี่อะค่ะท่าน ก็เยอะอะฮะ
เพราะว่าคือตอนนี้อย่างที่ผมนำเรียนให้ทราบนะฮะว่า ลูกสาวเขาเนี่ยยังสงสัยคือ
ภรรยาของพระนาฏเนี่ยยังสงสัยประเด็นไหนเราต้องการเคลียร์ประเด็นตรงนี้ก่อนนะฮะ
แล้วก็ส่วนประเด็นที่มันมีคือมันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง
ผมยังไม่ได้สั่งให้ลูกน้องไปหานะฮะ แต่นี่มันมีข้อมูลมาแล้ว ค่ะท่าน
เดี๋ยวให้ให้เสร็จจากเรื่องนี้แล้วผมก็จะประชุมเรื่องนี้ต่อ แล้วส่วนถ้าได้ข้อมูลนี้
ชุดนี้สืบสวนเสร็จแล้วจริงเท็จประการใด
เดี๋ยวผมจะนำเรียนลูกสาวเขาให้ทราบเพราะมันเป็นข้อมูลซึ่ง
ซึ่งผมได้มานะฮะจากรองผู้กำกับผม ครับรอง ผู้กำกับสอบสวนครับผมค่ะ ซึ่ง ซึ่ง
ซึ่งซึ่งพระอาจจะยังมีชีวิตอยู่ป่ะคะ ก็
ก็ขอขอเช็คดูก่อนฮะเพราะว่า คือเท่าที่ให้มาก็มันก็ยังมี อ่า
ไม่มีใครยืนยันนะก็ก็อย่างที่ผมบอกคือ รองผู้กำกับสอบสวนผมเนี่ยได้ไปคุยกับ
ผมก็จำไม่ได้แล้วฮะเขาบอกว่าคุยกับผู้นำท้องถิ่นหรืออะไรคนหนึ่งนี่แหละฮะ
ค่ะ ก็บอกว่าคล้ายคล้ายว่าจะเห็น
แต่ทีนี้ก็เลยยังยังไม่ได้ตรวจสอบครับว่า
ว่ามันเป็นยังไงก็มาตรวจสอบทางนี้ก่อนนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือ
ให้ทางลูกสาวกับภรรยาเขาสง
ครับแล้วต่อไปนั้นก็คือจะเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะไปทำการตรวจสอบตรงนี้

เป็นไปได้ไหมถ้าจะหลงนี่มันจะหลงไปทางไหน

นี่เราก็ยังไม่ได้มีการมานั่งคุยวิเคราะห์กันจริง
ค่ะคือ นะครับว่ามันเป็นไปได้ไหม
แล้วก็ ถ้าเป็นประเด็นนี้มันจะเป็นไปได้ไหม ค่ะ
ก็ต้องขอดำเนินการในต่อไป
ค่ะ คืออย่างนี้ที่ฉันพยายามถามท่านเนี่ย
คือกำลังคิดว่า น้ำหนักนะตอนนี้เนี่ยเป็นไปได้ไหม
คือข่าวมันไม่ได้ถูกเปิดมาแขนงนี้นะคะ
ว่า อาจจะไม่สบายใจหรือมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ล่ะ
แต่ว่าไปเองไปอยู่ที่อื่นเอง
แล้วแล้วมันมีข่าวไหมมันมีใครเห็นไหม
ว่าจะเป็นผู้นำท้องถิ่นพื้นที่อื่นใกล้เคียง
หรือว่าตำรวจสายสืบเจอนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นของสพท่านหรือสพไหน
คือมันมีข่าวลักษณะแบบนี้มาถึงท่านบ้างไหมคะ

เพราะว่าคือหลังจากที่พระเด็ดนี่หายไป
ก็มีการค้นนะฮะมาโดยตลอดนะฮะ
จนที่บอกว่าทุกตารางนิ้วแล้ว

ก็มีการล่ำลือกันอย่างที่ผมนำเรียนให้ทราบ
ต่อมาก็มีเจ็ดวันอันตรายนะฮะ ก็ช่วงปีใหม่เนี่ยฮะมีการเจ็ดวันอันตราย
ก็ ตำรวจ ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องไประดมเรื่อง รักษาความ ปลอดภัยทางท้องถนนนะฮะอ่าเข้าใจค่ะ

เดี๋ยวผมก็จะทำ ก็จะดำเนินการสืบสวน
ถ้าผลเป็นประการใดผมก็จะแจ้งให้ลูกสาวเขาทราบ

ผมต้องการที่จะให้ ลูกสาวเขากับภรรยาเขาสบายใจก่อน
ว่าสิ่งที่เขาสงสัยและติดค้างคาใจเนี่ย
มันได้พิสูจน์แล้วนะครับว่ามันหมดข้อสงสัยแล้ว
เขาจะได้บอกว่าเอาโอเคต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะ
ผมก็จะได้เริ่มวางแผนเริ่มอะไรต่อว่า
โอเคมันมีข้อมูลชุดนี้มาเดี๋ยวเราเริ่มไป
เราจะ ไปยังไงไปทางไหน นะฮะ ซึ่งค่ะ
อย่างที่ผมบอกคือถ้าสมมุติว่า
ถ้าท่านหลงเองอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าถ้าถ้าสมมุตินะฮะมันไม่รู้จริงไม่จริงไม่ทราบ
ถ้ามันไปเนี่ยมันจะไปได้ลึกขนาดไหน
นะฮะเพราะอย่างที่ผมบอกคือที่พระที่ทางศาลท่านบอกว่า

มันก็ต้องมีการตรวจสอบมันก็ต้องมีการวางแผนในการไอ้นั่นอีกครั้งหนึ่ง
เพราะตรงเนี้ยยังไม่มีใครทำนะฮะ
เขาก็ระดมเฉพาะในภูเขาลูกนั้น

แล้วผมจะนำเรียนให้ลูกสาวเขาทราบก่อนนะ
เขาจะได้สบายใจว่าโอเคมันจริงมันเท็จ

แต่แต่เรายังไม่ยืนยันนะครับเพราะผมยังบอกผมยังไม่ได้ตรวจสอบ
เพราะว่าคือ หลังจากทราบไปแล้วก็มันก็มีอืม

ค่ะเดี๋ยวรอท่านตรวจสอบก่อนยังไงขอบคุณผู้กำกับสำหรับ
วันนี้ตลอดทั้งรายการนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะถ้าฟังข้อมูลชุดเมื่อวานนี้จากลูกสาวกับวันนี้ที่คุยกับผู้กำกับนะคะ
ดิฉันไม่ทราบคุณผู้ชมคิดอย่างฉันหรือเปล่าแต่ว่า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่คือดีที่สุดคืออย่างน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่
ไม่ว่าจะหายตัวไปจากเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่เป็นความเข้าใจผิดใดก็แล้วแต่นะคะ
เป็นสิ่งที่เข้าใจผิดกันไปเองก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยคือดีที่สุดคือก็คือยังมีชีวิตอยู่นะคะ
แต่จะใช่หรือไม่ขึ้นอยู่กับการสอบสวนสืบสวนของทางสภ.พื้นที่นะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการนะคะส่วนเรื่องจะเลือกตั้งไม่เลือกตั้งปลาบึกเป็นยังไงบ้าง
คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่ในไทยรัฐนิวส์โชว์วันนี้สวัสดีค่ะ